เรื่องของทุจริตนั่นแหละให้

มันเป็นเรื่องของของการตรวจสอบนะ
เอาก็ตรวจสอบดูถ้าไม่ถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไร
ช่วงนี้ขอเวลาเจ้าที่ทำงานก่อนนะครับ
ยังมีเป้าหมายอีกหลายจุด
ที่ยังไม่ได้ บรรลุบรรลุเป้าหมาย

ส่วนขั้นตอนที่เป็นขั้นตอนของการสอบสวนนะครับ
ก็ใครผิดก็ว่าตามผิดนะครับ

ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนะครับ

ข่าวนี้ถ้าถามว่าเกินความคาดหมายไหม ก้ำกึ่งนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข้อถกเถียงกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะว่าในรอบที่สามของการให้ข่าวหรือออกข่าวมาว่ามีวัดใดที่ต้องสงสัยในการเกิดทุจริตบ้างที่เรามักจะเรียกว่าเงินทอนวัดแต่ก็มีการโต้แย้งกันนะคะว่าไม่ได้เรียกว่าเงินทอนนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่การพาดหัวที่บอกว่าล็อตสามรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่แรงสุดเพราะว่า ใน
การให้ชื่อวัด และชื่อบุคคลออกมาเนี่ยมีพระสามรูปด้วยกันนะคะที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมทำให้รอบล่าสุดถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่อการทำหน้าที่ของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแต่เรื่องเงียบไประยะเดียวเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมเกิดปฏิบัติการวันนี้ขึ้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนะไม่ได้มีลักษณะของการต่อยอดจากล็อตสามเงินทอนวัดเท่านั้นนะคะจะเห็นอยู่หลายข่าวทีเดียวแน่นอนการเข้าไปในวัดใหญ่ ในกรุงเทพมหานคร
วัด โดยที่ต้องการตัว กรรมการมหาเถรสมาคมสามรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าถูกซ้ำเข้าไปให้ข่าวนี้ใหญ่ขึ้นโดยการไปที่วัดอ้อน้อย หลวงปู่พุทธอิสระนะคะก็ โดนกองปราบเอาตัวมาเหมือนกันสอบอยู่ยาวสอบอยู่นานแล้วนักข่าวก็ตามดูนะคะจนกระทั่งเห็นพระผู้ใหญ่เข้าไปสามรูปด้วยกันแล้วภาพที่ออกมาล่าสุด
คือภาพที่อดีตหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยนะคะออกมาในชุดขาวค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้เพราะว่ากองปราบเองยังทำหน้าที่ในพื้นที่อื่นด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นข่าวก็จะมี การที่กองปราบเนี่ยนะคะไปควบคุมตัวรองเจ้าอาวาสวัดกุดีทองอยู่ที่สิงห์บุรีนะคะ รวมถึงเจ้าอาวาสวัดตราชูก็อยู่ที่สิงห์บุรีเช่นเดียวกันอันนั้นก็จะโดนอีกแบบใน
มีข้อกล่าวหานะคะว่ามีการนำพระพุทธรูปไปแลกมาเป็นรถยนต์

วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันถ้าถามว่าเดือดไหมเดือดมาก
เพราะว่าในแง่ของการตามข่าวของวันนี้นะคะ
รายการถามตรงเนี่ยเชิญอยู่หลายท่านติดต่ออยู่หลายท่าน

ส่วนใหญ่แล้วคำตอบคือปฏิเสธการให้สัมภาษณ์
แล้วก็ยังมีการสงวนท่าทีอยู่ที่จะให้ความเห็นกับข่าวเรื่องนี้

ประเมินภาพใหญ่ร่วมกันว่าหลังจากนี้จะเดินแบบไหนต่อไป
เพราะว่ารอบนี้ถือว่ากระเพื่อมแรงมากนะคะคุณผู้ชม
ท่านแรกค่ะอาจารย์สองท่านนี้เคยมาพร้อมกันอยู่แล้ว
แล้วก็คุยในประเด็นเดียวกันตั้งแต่ตอนที่มีการประกาศชื่อวัด
มีการประกาศชื่อพระก่อนหน้านี้นะคะ
ท่านแรกประธานเครือข่ายปฏิรูปค่ะอาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน
อีกหนึ่งท่านเลขาธิการสมาพันธ์ชาวพุทธแห่งประเทศไทยอาจารย์กรมีดีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันคนนอกวงการ แต่พอตามข่าวนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าตกใจต้อง
รับว่าข่าวเงียบ แต่อาจจะไม่เงียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เงียบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตามข่าวตลอดทั้งวันเจ้าคุณธงชัย ไม่ได้ถูกจับตัวนะคะอาจารย์กรก่อนเลยอาจารย์
ข่าววันนี้ตอนเช้าเนี่ย มันถ้าภาษาฝรั่งมันมันเซอร์ไพรส์ไหมอาจารย์หรือมันช็อก ก็ครับก็ก็เซอร์ไพรส์แหละครับ ก็ตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับก็จะมีก็จะมีโทรศัพท์แจ้งเข้ามาแต่เช้าเลยว่า
มีทหารเข้าไปบุคคลที่วัดสัมพันธวงศ์
ผมก็เอ๊ะทำไมทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเป็นคอมมันโด

สักพักหนึ่งก็บอกว่าวัดวัดสะเกดด้วยวัด สามพญาด้วย
แล้วก็ต่อด้วยวัดอ้อน้อย
ส่วนวัดกุดีทองเนี่ยข่าวมาทีหลังเลยนะครับ
ก็ถือว่าเงียบมากนะครับ

ผมงงผมงงคืออย่างกรณีกรณีของหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าท่านเปล่งวาจาศึกเองหรือว่าอย่างไรนะครับ

คดีนี้เป็นเหตุที่เกิดมาตั้งแต่สมัยที่ท่านเปิดชุมนุมที่แจ้งวัฒนะ

แล้วคดีดำเนินมาเนี่ยสี่ปีมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการดำเนินคดีเนี่ย
ดูจากไทม์ไลน์เนี่ยก็ก็ก็ไม่น่าแปลกใจ ไม่น่าแปลกใจที่มาลงล็อกตรงนี้พอดีนะครับในระยะเวลา สี่ ปี
แต่ที่ผมแปลกใจเนี่ยคือ การปฏิบัติการของพระเถระผู้ใหญ่ทั้งสามวัด

วัดนั้นเราก็เพิ่งคุยกันเมื่อไม่นานนี้เอง
และข่าวก็ออกมาตลอดว่าอาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งปี
ซึ่งผมก็คิดว่า หนึ่ง ปีก็ยังถือว่าเร็วนะ
ใจกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่หนึ่งปี
หลังจากที่มีผอสำนักพุทธเนี่ยได้ไปแจ้ง ไปแจ้งปปชไปแจ้งปปงเนี่ย
ระยะเวลาจากนั้นจนถึงเนี่ยมันแค่ ระยะเวลาแค่แป๊บเดียว
ตอนแรกผมก็ยังเข้าใจว่าเป็นหมายหมายเรียก
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังสับสนอยู่นะระหว่างหมายเรียกกับหมายจับนะ
เพราะว่าบางคนก็บอกว่าหมายจับบางคนก็บอกว่าหมายเรียกนะครับ

แต่จากระยะเวลาเนี่ยที่ที่ที่ผ่านมาตรงเนี้ยผมก็งงว่าเอ๊ะ

ถ้าเป็นหมายจับนะครับแต่ถ้าเป็นหมายเรียกถือว่าปกติ
เพราะว่าปปชปปงได้รับข้อมูลแล้ว
อาจจะร้องขอมาทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเรียกไปสอบ

แต่ถ้าหากว่าเป็นหมายจับเนี่ยผมถือว่าเร็วมาก
คือถ้าตามข่าวเป็นหมายจับเพราะว่าตำรวจก็ใช้หมายเข้าไปในพื้นที่

คือวันที่เราคุยกันหรือแม้กระทั่งในช่วงที่มีข่าวมาแรก
ตอนนั้นประเมินกันว่าเมื่อไปถึงมือปปช.
ตอนนั้นปปชก็เหมือนกับแบะท่านะคะ
คือเหมือนกับสามารถบอกว่าถ้าสมมุติใช้เวลาเท่านี้แล้ว
ยังไม่เสร็จก็สามารถต่อไปอีกคือเป็นอำนาจที่เขาสามารถทำได้
ประเมินกันว่าก็ประมาณปีหนึ่ง
ถ้าเต็มที่ไม่ให้แบบมีแรงกระเพื่อมอะไรมาก

คือแสดงว่าในส่วนของทางฝั่งเครือข่ายคารวาส
ที่ไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการนั้น
ไม่คิดว่าจะเกิดกว่านี้ขึ้นแน่นอน

ระยะเวลาน่าจะเป็นไปตามที่ปปชเคยชี้แจง

แม้แต่กระทั่งปีนึงเนี่ยผมก็ยังคิดว่าเร็ว
เพราะว่าอะไรอย่างสมมุติเทียบคดี
คดีหลายคดีกว่าจะดำเนินการ
มันใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ
แต่อันนี้เป็นปฏิบัติการที่รวดเร็วมาก
ที่อาจารย์กรบอกค่ะมาที่อาจารย์ภัยบูลบ้างค่ะ

อาจารย์ทราบมาก่อนไหมว่าจะเกิดวันที่เร็วขนาดวันนี้ขึ้นมา
ก็คิดว่าน่าจะเร็วแต่ว่าไม่ได้คิดเร็วขนาดนี้ แต่ ว่าไม่ คืออันนี้ ก็
จะว่าเร็วก็ไม่เชิงนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่จริงคดีนี้มันมาตั้งแต่
ตอนผอสำนักพุทธท่านถูกย้าย
เพราะกระแสกดดัน ตรวจสอบตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่กันยา สิงหากันยาปีที่แล้ว อ่า ค่ะ

ถึงขั้นตอนที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
แล้วก็ก็ประมาณสักเดือนกว่าๆใช่ไหมฮะ

เมื่อเขาตั้งว่ามีการกล่าวโทษแล้ว

พอดูแล้วก็เห็นเส้นทางการเงินไป ที่ผิดปกติ
ก็เลยมีการเข้าไปตำรวจก็เข้าไปหาหลักฐานเพิ่ม

หรือกรณีที่ห้าล้านที่นนทบุรีอะไรเงี้ย
พอเขาเข้าไปแล้วเขาไปเจอหลักฐานมาเยอะนะฮะ

ที่เขาอาจจะไปดำเนินการขอหมายจับนะฮะ
ก็ดำเนินการเข้ามาสู่วันนี้นะฮะ
ซึ่งผมว่าถ้าตามปกติถ้าเราไม่ต้องมองว่าเป็นพระชั้น
ชั้นนี้เป็นชั้นพรหม ชั้นปกครองนะฮะ นะฮะ ก็ อืม ค่ะ
ก็ถือได้ว่า ก็เป็นเวลาตามที่ คิดว่า
สมควรแก่เหตุ อ่าใน อ่าสมควรแก่เหตุ

ที่เราติดตามกันมานะคะคุณผู้ชมคือตอนนั้นเนี่ย

ที่เราคิดว่าคงจะอยู่ที่ปปชนานหน่อยนะคะ
ที่คิดว่าอยู่ปปชนานหน่อยแต่ว่ารอบนี้ที่เข้าไปเนี่ย
คนที่นำเข้าไปเนี่ยคือกองปราบ
ผมขอเสริมนิดหนึ่งครับปปชนั้นมันเป็นขั้นตอนในปกติ
เมื่อมีคดีถึงเขาจะต้องตั้งอนุกรรมการมาไต่สวน
มาสอบสวนเพื่อที่จะส่งมีความเห็นสั่งฟ้องแล้วส่งไปอายการอะไร
นั่นเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะฮะแต่กระบวนการนี้เป็นการสอบสวน
พบว่ามีการทุจริตแล้วก็เรื่องปปงมีเส้นทางการเงินที่ชัดเจนเนี่ยนะฮะ
เขาก็จะดำเนินการแบบนี้เลยคนละสาย
อะดิฉันลองแทรกคือปปชตรวจสอบในส่วนของอำนาจปปช คือเรื่อง ทุจริต แต่ปปงเป็นอีกสายหนึ่งใช่ไหมที่อาจารย์บอก ดู ครับ ดูว่ามีการทุจริต ดูเรื่องเงินนะ
เพราะว่าเป็นการคดีทุจริตนี้เป็นคดีมูลฐานของคดีฟอกเงินนะฮะดังนั้น
ว่าเส้นทางการเงินเกิดผิดปกติน่าจะเข้าข่ายฟอกเงินเนี่ย

คือลักษณะการปฏิบัติการวันนี้ที่นำโดยกองปราบเป็นหลักเนี่ยนะคะ
คือลักษณะแบบนี้จะทำให้การอ่า

จะทำให้โลกของสงฆ์เนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยไหม?

ไม่ใช่โลกของสงฆ์นะโลกของ สงฆ์ก็ยัง อยู่ในพระธรรมวินัยดิฉันไม่แน่ใจใช้คำว่า
น่าจะเรียกว่ากระบวนการของพวก
เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับเจ้าวาด
หรือสังคติการที่ทำหน้าที่ดูแลจัดการทรัพย์สิน

โดยเฉพาะมันแบ่งอันนี้ยังเป็นเรื่องของเงินงบหลวงนะฮะ
ซึ่งงบหลวงนี่มันความผิดมันชัดเจน
ยังไม่ไปพูดถึงเงินเรื่องเกี่ยวกับงบธรณีสงฆ์อะไรพวกนี้
อาจารย์ขออีกนิดเดียวก่อนที่จะมาประเด็นเดียวกันกับอาจารย์กรนะคะว่า
คือลักษณะการชงเรื่องมาจากมาจากสำนักพุทธเนี่ย
คือมันไปกันใหญ่ไหมอาจารย์ตอนนั้นยังเถียงกัน
แทบจะยังไม่จบด้วยซ้ำนะคะว่าสำนักพุทธมีอำนาจทำไหมควรจะทำไหม
แล้วทำแบบนี้มันเหมาะไหมมันถูกไหม
คือมันกลายเป็นสร้างมาตรฐานใหม่เลยป่ะคะ?
ไม่เป็นมาตรฐานทั่วไปก็ร้องทุกข์กล่าวโทษ
แล้วก็พนักงานสอบสวนไปสอบสวน
แล้วก็ปปงก็ไปสืบเส้นทางการเงิน
แล้วก็พบปัญหาแบบบ่อแสก็ไปเข้าไปบุคคล
เข้าไปค้นก่อนนะฮะตอนค้นยังไม่ได้ไปแจ้งข้อกล่าว

เขาก็ดำเนินการผมว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
เพียงแค่เพียงแค่อาจจะบุคคลที่โดนดำเนินการนั้น
พอดีเป็นชั้นพรมเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม

ก็เลยมีความรู้สึกอย่างนี้นะครับ
ผมว่าต้องแยกส่วนนะมองส่วนออกไป
อาจารย์กรค่ะคือมันยังต้องกลับไปท้วงติงเรื่องว่า
โอ้โหถ้าชงเรื่องมาจากหน่วยงานนี้
แล้วต่อไปจะยังไงต่อทั้งที่ต้องทำหน้าที่
ทำงานร่วมกับมหาเทรสมาคมซะด้วยซ้ำ
เป็นเลขาให้มหาเถระสมาคมซะด้วยซ้ำ
คือหลังจากนี้ไม่รู้แล้วนะคะว่าพอจะได้อะไรออกมาอีกเนี่ยค่ะ
คือกระบวนการตรงนี้จากที่เราดู
ต่อให้เราท้วงติงไปเนี่ยมันก็คงไม่เกิดประโยชน์
เพราะว่ากระบวนการทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้ดำเนินการไป
ปปชก็ส่วนหนึ่งปปงก็ส่วนหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติการไปส่วนหนึ่ง
โดย บอกว่าโดยบอกว่าเป็นข้อหาฟอกเงินนะครับ
ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นว่ามีหมายเรียกให้ท่านไป ชี้แจงข้อกล่าวหาว่า
ฟอกเงินจริงหรือไม่โอเคอาจจะมีการโอนเงินไปจริง
อาจจะมีการโอนเงินไป ยี่สิบห้า ล้าน สามล้าน ห้า หรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
แต่ทีนี้ต้องคุณต้องมานึกว่าวัดเนี่ยท่านมีบัญชีอยู่ใช่ไหมครับ
บัญชีวัดเนี่ยมันมีเงินอยู่
สมมุติว่าวัดเนี่ยมีบัญชีเงินอยู่อาจจะหนึ่งร้อยล้านที่คนบริจาค
แล้วคนก็บริจาคเข้ามาเลยท่านก็เอามาเข้าบัญชี
มันก็เงินก้อนเดียวเงินที่ญาติโยมบริจาคก็ไปเข้าก้อนนี้
เงินที่สำนักพุทธมาก็ไปเข้าก้อนนี้นะครับ
ทีนี้เงินที่มันขาออกเนี่ย เราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ไงครับ
ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเงินก้อนนั้นคือเงินของที่สำนักพุทธให้มาหรือ
มันควรที่จะทำการสอบสวนถ้าหากว่าเป็นการจับกลุ่มเลยเนี่ย
ผมว่ามันรุนแรงเกินมันมันรุนแรงเพราะอะไรเพราะเหมือน
เหมือนกับเงินที่เราได้รับมาใช่ไหมครับ
เราใช้จ่ายออกไปเนี่ยมันเงินของวัดมันมีบัญชีเดียว

อย่างวัดสามพญาเนี่ยท่านมีโครงการ สอนบาลีในนั้น
แล้วก็มีโครงการอบรมอภิษฐรรมในนั้น
แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับรวมถึงงบของสำนักพุทธด้วย

เงินทั้งหลายก็วิ่งเข้ามาบัญชีวัด
ทีนี้พอท่านออกไปเนี่ย พอท่านจ่ายเงินออกไปเนี่ย
จะรู้ได้ยังไงว่าเงินเพราะมันบัญชีเดียวกัน
ออกไปก้อนนั้นเนี่ยท่านเอาเอาออกไปในในนามอะไร
อาจารย์ดิฉันลองแย้งดูนะคะ
แต่ว่าที่โดนโดนเรื่องฟอกเงินเนี่ยคือ

ถ้าไม่มีน้ำหนักไม่ได้มาจับหรอกค่ะ
ไอ้เงินก้อนนี้ที่ท่านโอนไปห้าล้านเนี่ยมัน
ท่านเอาไปทำอะไร รู้แล้วแหละว่าไปที่นั่น
แต่มันอาจจะเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งที่มีคนบริจาคเข้ามา

คือมันได้พิสูจน์แต่ละก้อนแล้วหรือยัง
แม้ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันจะน่าสงสัยก็ตาม
แต่ได้รับการชี้แจงแล้วหรือยัง
คือควรที่จะให้โอกาสท่าน

หาหลักฐานมายืนยันหาหลักฐานมาชี้แจง
เพราะว่าเหมือนกับที่ออกข่าวว่า
ท่านเจ้าคุณพรมบรีหลกโอนเงินไปห้าล้าน
ไปที่นู่นโอเคปลายทางแน่นอน

มันคือเงินที่ท่านเอาจากสำนักพุทธมา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากรณีของอดีต
พระพุทธอิสระดิฉันขออนุญาตเรียกตาม

เดี๋ยวเรากลับมาค่ะ

นายสันนิบาล แล้วเข้า ครับ

พื้นที่ชุมนุมอะ พอดีผมพักอยู่แถวนี้ หาข้อมูลว่า มี ใครบ้างที่จะมาทำร้ายหรือจะเข้ามา
ทำร้าย ไม่มา
หาข้อมูล เพื่อมาทำ
ร้ายฉันหรือว่า ใช่หาข้อมูลค้น
อยู่ที่ไหนลูก อยู่ในกรุงเทพ กรุงเทพครับ

ตลอดเวลาเวทีนี้เราเจรจามาตลอดเลยนะ

มีความจำเป็นอะไรที่พวกคุณจะต้องเข้ามาแฝงตัวอยู่ในพื้นที่การชุมนุม
ผมมาดูคนที่ ยิงปืนขู่หาข่าวเพื่อ ที่จะมายิง เข้ามาในม็อบเข้ามาในม็อบครับ

แล้วก่อนหน้านี้ใครใครมาอีก

อยู่ฝ่ายอยู่ในกรุงเทพครับ ไม่ไม่

ที่ ที่นี่เราไม่อยากให้ใครมา ก่อกวนหรือสร้างความวุ่นวาย

ก็คุณมาอยู่นี่ได้ยินไหมว่าเราโดนยิง

ไม่เคยครับทำเอง

ว่ามีการรายงานว่าโดนแล้วโดนยิง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคือ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ

แล้วก็ข้อกล่าวหาที่มาจากเหตุการณ์นั้น

ที่ทำให้ วันนี้ต้องมีการศึก หลวงปู่พุทธอิสระนะคะ
แล้วก็ข้อหาที่โดนในกรณีของวันนั้น
คือเป็นใช้ให้คนอื่นนวงเหนียวกักขังข่มขืนใจ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อหาก็คือใช้ให้ผู้อื่นปล้นทรัพย์
ในฐานะเป็นอังยี่ซ่องโจรนะคะ
เหนือจากนี้ก็ยังมีกรณีอื่นอีกนะคะ
แต่ว่าหลวงปู่พุทธอิสระอดีตหลวงปู่พุทธอิสระ

ในเหตุการณ์วันนั้นนะคะถ้าย้อนกลับไปดูวันนี้ที่ข่าวเอามาลงกัน

ผู้ถูกกล่าวผู้กล่าวหาเนี่ยก็ ถูกทำร้ายร่างกาย
บอบช้ำพอสมควรนะคะ
แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินด้วย
แล้วก็การข่มขืนจิตใจเนี่ยก็ถูกพูดเอาไว้

เหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องข้อหาแอบอ้างอีกด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ข่าวที่ออกมาคือมีพระชั้นผู้ใหญ่สามรูปนะคะเข้าไป
แล้วสักระยะหนึ่ง
เราก็เห็นภาพหลวงปู่พุทธอิสระเดินออกมา
พร้อมกับเปลี่ยนเครื่องแบบแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่จีวอนอีกต่อไปเป็นเสื้อสีขาวนะคะ

แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาก็คงตกออกตกใจ
แล้วก็คงจะเศร้าเสียใจกันเป็นแน่แท้

อาจารย์ภัยบูลกรณีของ อดีตพระสวิทย์นะคะ
อาจารย์มองว่ามันเป็นตัวสะท้อนการปฏิบัติการรอบนี้
หรือมันเป็นการสะท้อนการปฏิรูปศาสนา
หรือมันแยกชิ้นกันมองไม่เกี่ยวใดทั้งสิ้น

ก็จะมองยังไงก็ได้ต่างคนต่างมองไป
แต่ว่าประเด็นของหลวงปู่พุทธอิสระท่านโดนนะ
เป็นเรื่องความอาญาความผิดต่อบุคคลนะฮะ
ซึ่งก็เป็นคดีอีกประเภทหนึ่ง
ซึ่งจะแตกต่างจากคดีที่พระชั้นผู้ใหญ่ที่โดน
นะฮะอันนั้นเป็นความผิด ในเรื่องของการทุจริตเงินงบประมาณแผ่นดิน
งั้นทั้งอันนั้นเป็นเรื่องของปปง.
แต่อันนี้เป็นเรื่องอาญาความผิดต่อบุคคล
ดังนั้นจะมองยังไงผมก็แล้วแต่มอง
นะฮะ อาจารย์มันสามารถจะบอกได้ไหมว่านี่คือการส่งสัญญาณในการ

ในการปฏิรูปศาสนาในการจัดระเบียบพระสงฆ์
หรือมันสามารถบอกอะไรได้เลยไหมสำหรับวันนี้ที่เกิดขึ้น
เพราะมันมีหลายคดีหลายจุด
แล้วใช้กองปราบ
ก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าสำหรับผม
ผมมองเรื่องกรณีทุจริตเงินทอนวัดเนี่ยนะฮะ
ของพระชั้นปกครองพระชั้นพรม
อันนั้นสะท้อนสะท้อนให้เห็นชัดเจน
อาจารย์จำเป็นต้องทำอย่างที่อาจารย์กรบอกไหมคะ
เอาล่ะไม่ว่าจะมีจำนวนเงินก้อนใหญ่เท่าไหน
เข้าอย่างไรออกอย่างไรแต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
เป็นเงินที่ได้จากสำนักพุทธก่อน
ถึงจะบอกได้ว่านั่นน่ะเข้าความผิดแล้ว
เขาพิสูจน์แล้วเขาก็คงดูเส้นทางทางการเงินแล้ว
แล้วก็ถึงค่อยไปมีการไปค้นบ้าน
ที่หลังหนึ่งยี่สิบห้าล้านอีกหลังหนึ่งเรื่องห้าล้านอะไรเนี่ยนะฮะ
นั่นคือเขาไปหาพยานหลักฐานเพิ่ม
จากการที่ปปงอาจจะดูเส้นทางการเงิน
แล้วพอไปหลักฐานไปบ้านนั้นได้หลักฐานเพิ่มอีก
ถึงค่อยไปนำเสนอต่อศาลเพื่อขอหมายจับนะฮะ
การเข้าไปดำเนินการวันนี้เช้าวันนี้
ไม่ใช่อยู่ไปเจ้าหน้าที่ไปได้เองนะฮะ

การไปขอหมายจับจากศาลมันก็ต้องไปแสดงหลักฐาน
ไปแสดงหลักฐานว่ามันมีการกระทำผิดอาญาขึ้น
ที่มีหลักฐานชัดเจนแล้ว
แล้วก็เกรงว่าผู้กระทำผิดจะหลบหนี
ก็ขอหมายจับนะฮะเมื่อได้หมายจับไปก็ไปดำเนินการนะฮะดังนั้นมันมีขั้น
ตอนไม่ใช่อยู่ดีเจ้าหน้าที่ไปทำได้นะฮะ อาจารย์แต่ว่าพิสูจน์ยากไหมคะอย่างที่อาจารย์กรบอกดิฉันพอนึกนึกภาพออกนะคะโดยเฉพาะวัดใหญ่ พระชั้นผู้ใหญ่ที่ลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธาจำนวนมากเนี่ยนะคะคือ

เข้าเพื่ออะไรขาออกออกไปไหน
และใช่ก้อนเดียวที่มาจากงบประมาณหรือเปล่า
เงินเข้าวัดอย่างวัดใหญ่วัดสะเกดอย่างนี้
เงินเข้าสามสิบกว่าล้านนะฮะ
ในงวดของเงินเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย
มันคงไม่เข้าทุกวันไม่มีแค่สามสิบล้านเข้าทุกวัน
แต่ถ้าเข้าไปสามสิบล้านแล้วมันมีเงินออกมาพอดีเลย

มันก็ชัดอยู่แล้วเขาก็คงดูไอ้ไอ้ผมว่าหลักฐานแค่นี้นะฮะทุก
เขาดูชัดเจนอยู่แล้วถึงค่อยดำเนินการได้
อย่างกรณีวัดอีกวัดหนึ่งที่มีโรงเรียนพระปริยติธรรม
เขาก็ต้องดูบัญชีก็คงชัดอยู่แล้วว่า
เงินออกมาแล้วไปห้าล้านนั้นนะฮะ
แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็เงินที่บอกว่าไปทำกุฏิก็ดูแล้ว
ไม่ใช่ไปทำกุฏิฮะก็ไปในบัญชีตั้งหลายคนนะฮะ
หลังจากได้รับเงินจากทางสำนักพุทธแล้ว

ทั้งหมดก็เป็นหลักฐานที่หลายอันก็ชัดเจนขึ้นก็

เมื่อศาลได้พิจารณาศาลก็คงดูจนเรียบร้อย
ก็บอกว่าถือว่ามีเป็นเหตุที่

นะฮะอันนี้เป็นกระบวนการผ่านศาลนะฮะไม่ใช่ผมย้ำอีกครั้ง
เป็นผ่านศาลกระบวนการยุติธรรมมาแล้ว
ก็คือพอเขาเข้าไปแล้วก็ไปสอบสวน
ถ้าเขามีความเห็นต้องไปอะไรก็สุดแล้วแต่
ก็ท่านก็มีโอกาสต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมไป
ซึ่งถ้าเข้ากระบวนการยุติธรรมนี่แปลว่าพระผู้ใหญ่
ที่เป็นกรรมการมหาเทรสมาคมรวมถึงรูปอื่นด้วย
ในระดับบริหารของแต่ละวัดนี่ต้องศึกหรือเปล่า?
ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าศาลไม่ให้ประกันก็ต้องศึกอยู่แล้วฮะ
สารไม่ให้ประกันในฐานะที่ถ้าเกิดพนักงานสอบสวน
เห็นว่ากระทำผิดจริงแล้วก็เสนอให้ดำเนินคดี
แล้วก็คัดค้านการประกันถ้าศาลไม่ประกันก็ต้องศึกก่อน
แต่กระบวนการต่อสู้คดีก็ยังสู้ไปนะคนละเรื่อง
อาจารย์กรค่ะคือแรงกระเพื่อมรอบวันนี้เนี่ยจะกระเพื่อมไปถึงไหน

จริงแล้วผมผมกังวลผมค่อนข้างกังวลนะครับ
จากเดิมเนี่ยที่ผมเห็นเหมือนกับชาวพุทธเนี่ยมีสองมีสองฝากฝั่งนะครับ
ก็คือชาวพุทธอันหนึ่งแล้วก็มีคณะสงฆ์อยู่เยอะแยะไปหมดเลย
แล้วก็ชาวพุทธอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีพระคือคืออดีตท่านพุทธอิสระอยู่นะครับ
กลุ่มเนี่ยก็มีความเห็นไม่ตรงกันนะครับ
ก็มีการปฏิบัติการอะไรที่ไม่ตรงกันมีการโต้แย้งกันอะไรกันเนี่ย
แต่ก็คือก็คือทั้งสองฝ่ายก็คือพุทธด้วยกันทั้งคู่นะครับ
แต่มาวันนี้เนี่ย ถูกดำเนินคดีทั้งสองฝั่ง
พอถูกดำเนินคดีทั้งสองฝั่งเนี่ยผมกลับวิตก
ผมกลับวิตกว่าในเมื่ออดีตพุทธอิสระเนี่ย
ท่านก็มีบารมีขนาดนั้นนะครับ
มีบารมีขนาดนั้นแล้วถูกดำเนินคดี
เมื่อถูกดำเนินคดีถึงขั้นเห็นชุดขาว
ซึ่งไม่รู้ว่าท่านเป่งหรือไม่เป่งนะครับ
ก็เรียกว่าศึกแล้วกันนะครับ
ถึงขั้นศึกเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ
มันมีเยอะแยะมากมายเลยเหตุการณ์เยอะแยะมากมาย
ที่กระหน่ำพระพุทธศาสนานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทุบไล่ทุบวัดป่า
ทำโน่นทำนี่เยอะแยะมากมาย
มีกระบวนการที่เล่นงานเยอะแยะมากมาย
แล้วมันก็เกิดความกังวลครับ

ในขณะที่ศาสนาพุทธถูกเล่นงาน
แต่อีกศาสนาหนึ่งเนี่ยกลับได้รับการ
เหมือนกับได้รับการเชิดชูสนับสนุนนะครับ

เดี๋ยวอาจารย์อันนี้อันนี้จะไปเกี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเราไม่พูดถึงอันอื่นเราพูดถึง
ว่าชาวพุทธมีความกังวล
กังวลมันมาโยงกันไงครับว่า
มันมาโยงกันว่าในเมื่อ ทั้งสองฝั่งโดนหมดเลย

เอ๊ะหรือพุทธมันกำลังจะหนักแล้ว

ถ้าไม่ผิดไม่โดน
และสมมุตินะคะถ้าผิดแล้วโดน
ศาสนาพุทธไม่ดีขึ้นเหรออาจารย์?
ถ้าหากว่ามันเป็นมันเป็นปฏิบัติการที่
เกิดจากความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาของพุทธศาสนาจริง ค่ะ

แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่มันมีอะไรแอบแฝง

อาจารย์ อาจารย์ภัยบูล คิดว่าแรงกระเพื่อมจะไปมาก
ขณะที่อาจารย์กรค่อนข้างกังวลไหมคะ?
คงเป็นแรงกระเพื่อมที่ไปในทางบวก

หรือการทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ย
เรา กลับมาสู่พระธรรมวินัยนี่จะเกิดขึ้น
เพราะว่าต้องแยกส่วนนะครับ
อย่างจะไปแบ่งฝ่ายผมก็ไม่อยากจะให้ดูซะอย่างนั้น
แต่ว่าถ้าจะแบ่งในรูปลักษณะของคดีได้
กรณีของหลวงปู่พุทธอิสระนั้นเป็นการกระทำของส่วนตัวท่าน

คนละเรื่องกันนะท่านไม่ได้ทำในฐานะตำแหน่งหน้าที่
หรือตำแหน่งในการเป็นพระปกครอง
แต่ว่าการกระทำของพระผู้ใหญ่

เป็นการทำในฐานะท่านเป็นพระที่มีตำแหน่งสังคาธิการ

มีปัญหาเรื่องกฎหมายมีปัญหางบบาลแผ่นดิน
ถ้ามีการบังคับใช้กฎหมายกันจริงจังเนี่ย
มันจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีนะฮะ
จะทำให้วาธกรรมที่บอกว่าเสมอบอกว่า
เป็นพระแล้วไม่ผิดหรือเป็นพระแล้วท่านไม่ทำหรอกอะไรต่างมันจะได้จบอะฮะ
คือทุกอย่างบุคคลเนี่ยไม่ว่าจะบวชหรือไม่บวช
ก็ยังต้องอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายนะครับ
ก็จะต้องไปทำผิดกฎหมายไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ว่าไปบวชเป็นพระแล้วทำอะไรก็ไม่ผิดไปหมดอย่างนี้

สิ่งนี้ผมคิดว่ากลับจะเข้าสู่หลักในการที่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น

ในฐานะที่พระที่กระทำผิดเนี่ยไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะกระทำ
อาจารย์ขอขัดจังหวะอาจารย์ตรงนี้นิดเดียวค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาประเด็นนี้ที่อาจารย์ภัยบูลพูดถึงนี่แหละค่ะ
ข่าวล่าสุดมาว่าสมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชา
ปลดพ้นจากกรรมการมหาเถระสมาคม

คำถามกลับไปที่มหาเทรสมาคมทันทีนะคะ
หลังจากนี้ลักษณะการบัญชา
ลักษณะการปกครองสงฆ์ในวงการสงฆ์เนี่ย

สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ข่าวออกมาในช่วงเย็นต่อค่ำนี้นะคะ
ว่าสมเด็จพระสังฆราชนะคะมีพระบัญชาปลด ทั้งสามรูปนะคะ

ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการมหาเถระสมาคมด้วยค่ะ
อาจารย์ภัยบูลประเด็นนี้ จะส่งผลลักษณะแบบไหน

หรือว่าสถานะของมหาเถระสมาคมหลังจากนี้คะ?

เพราะว่าที่จริงผมก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา
ที่เป็นวันประชุมคณะกรรมการมหาเถรสมาคม
ปรากฏว่าทั้งสามพรมเนี่ยไป
อย่างพรมหนึ่งที่อยู่วัดสะเกดเนี่ย
ท่านกลับมาจากสิงคโปร์เลยนะฮะ

แต่ว่าสมเด็จพระสังฆราช

ไม่เข้าร่วมประชุมนะฮะ
ก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันนั้นแล้ว

ก็กรณีที่ เกิด การปลด
เพราะว่าอันนี้ก็คงเกี่ยวเนื่องกับ

แล้วก็มีการดำเนินคดีกันอย่างวันนี้นะฮะ
ท่านเป็นอำนาจเป็นพระ

เพื่อที่จะไม่สร้างความเสื่อมเสียให้กับ

เพราะว่าแต่ที่ท่านผิดเนี่ยท่านผิดในฐานะตำแหน่งเจ้าวาด
แต่ว่าการเป็นกรรมการมหาเถระสมาคมจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ดังนั้นการปลดออกจากตำแหน่งนั้น
เป็นสิ่งที่เพื่อรักษาเพื่อรักษา มหาเถรสมาคม
อาจารย์กรค่ะประเด็นนี้ส่งผลยังไงต่อการ

ก็มันก็คงจะกระทบพอสมควร
เพราะว่าอย่างวัดสะเกดอย่างนี้ท่าน
ท่านไม่ได้เป็นแค่มศใช่ไหมครับ
ท่านก็จะเป็น หัวหน้าคณะธรรมทูต ต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ยังเป็นเจ้าคณะภาคด้วยนะครับ
ทีนี้พระธรรมทูตเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
อันนี้คือประเพณีนิยมนะครับไม่ได้อยู่ในข้อบังคับ
ก็คือผู้ที่จะเป็นก็มาจากกรรมการมหาเทรสมาคม
เพราะฉะนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง

เจ้าคณะภาคเนี่ยสมมุติกรณีที่ท่านได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
ก็คือยังคงทำหน้าที่ได้อยู่
ความเป็นเจ้าคณะภาคเนี่ยท่านยังอยู่ความเป็นเจ้าวาดยังอยู่
มศหลุดนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวหน้าคณะพระธรรมทูตต่างประเทศ
ถ้าเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสะเทือน
แต่ถามว่าสะเทือนมากน้อยแค่ไหน
ก็จริงแล้วจริงแล้วพระสงฆ์เนี่ยก็มีจำนวนมาก
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเอารูปนู้นที่เหมาะสม
หรือว่าอะไรที่เห็นว่าสมควรก็มาทำหน้าที่แทน
ก็เป็นการขยับปรับเปลี่ยนรูปอื่นนะครับ
อาจารย์กรคือในมุมของเครือข่ายคารวาส
คือแน่นอนต้องมีคนเห็นด้วยกับกระบวนการตรวจสอบ
แต่ก็เช่นเดียวกันกับที่เราเห็นว่า
มีทางฝั่งคารวาสที่ไม่เห็นด้วยกับรอบนี้เลยรอบล่าสุด
คำถามของดิฉันคือว่าคือถ้าได้รับการพิสูจน์แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นด้วยใดก็แล้วแต่นะคะ
และพิสูจน์ว่าท่านเกี่ยวข้องท่านผิดจริงเนี่ยคือ
เดี๋ยวนะคือที่บอกว่าคารวาสเนี่ย

ต้องว่าไปทีละประเด็นนะครับมันมีประเด็นอยู่
ประเด็น คารวาสที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยที่ผมดูเนี่ย
ไม่มีใครพูดถึงประเด็นเรื่องกฎหมาย
ไม่มีใครพูดประเด็นเรื่องกฎหมายว่าถ้าท่านไปทำผิดอะไร

คือเขาไปคุยเรื่องประเด็นอื่นอย่างเช่นการกระจายข่าวเอ่ย
อำนาจของผอสำนักพุทธเอ่ย
การไประบุว่าท่านต้องอบัติปราชิกเอ่ย

แต่ว่าในส่วนของช่องเส้นทางทางการเงินที่
ท่านจะโอนไปไหนอะไรหรือไม่หรือเป็นเงินก้อนไหน
อย่างที่ผมผมย้ำแต่แรกนะครับมันไม่รู้ว่าเงินก้อนไหนเนี่ย
ท่านโอนให้ใครอะไรยังไงบ้างเนี่ยมันไม่มีใครรู้
เมื่อไม่มีใครรู้เนี่ยไม่ได้มีชาวพุทธไปการันตีตรงนั้น

คือถ้าสมมุติเป็นอีกฝั่งคิดเขาอาจจะคิดว่าการให้ข่าว
เอาล่ะในกรณีคำให้สัมภาษณ์ของพอสำนักพุทธก็แล้วแต่นะคะ
แต่การให้ข่าวให้ประชาชนทั่วไป
ได้รับรู้ว่ามีข้อสงสัยต่างเหล่านี้เนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหาย
ใดให้กับพระพุทธศาสนาหรือตัวพระรูปนั้นเอง
หรือแม้กระทั่งกรรมการมศหรือแม้กระทั่งความเป็นวัด
ตำแหน่งเจ้าอาวาสคือมันสร้างความเสียหายตรงไหนคะอาจารย์
เพราะสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะโปร่งใสซะด้วยซ้ำไปไหมคะ
คือจริงแล้วเนี่ยความต้องการของเหล่าชาวพุทธเนี่ย
เหมือนกับว่าจะมีการฟ้องร้องคณะกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ย
ตามหลักแล้วก็คือควร ควรนำเรื่องแจ้งเรื่องเนี่ยเข้าสู่มหาเถรสมาคม

ไม่ได้หมายความว่าไปออกข่าวอะไรอย่างนู้นอย่างนี้
เพราะทุกวันนี้มันก็เป็นข่าวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ควรที่จะแจ้งมีเหตุเรื่องนี้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ในมหาเถระสมาคมในฐานะที่ท่านเป็นผอพุทธนะครับ
แต่การที่ท่านไปแจ้งเลยจู่ไปแจ้งเลย
แล้วก็เงียบกิ๊บไม่ให้ข่าวไม่ให้อะไรเนี่ย
กลายเป็นความเสียหายหนักกว่าเดิมอีกนะครับ
แล้วเงียบหมดเลยทุกอย่างเงียบหมดเลย
ถึงเวลาปุ๊บก็ตู้มมาทีตู้มมาที
แต่ละดอกหนักทั้งนั้นเลย
เรียนย้ำอาจารย์ก่อนอีกครั้งก่อนมาปิดท้ายที่อาจารย์ภัยบูล
คือที่ไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจตัวบุคคล
คือวิธีการปฏิบัติของพอท่านนี้เท่านั้น
หรือไม่พอใจวิธีปฏิบัติแบบนี้เลยคะ
ยกเว้นกรณีกฎหมาย
นอกนั้นก็คือไม่พอใจไม่พอใจแต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะครับ
ส่วนที่เขาทำดีก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับ
อันอื่นๆที่ดีเราเราก็ยกเอาไว้
แต่อันอื่น ที่เราเจอเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่เราไม่เห็นด้วยนะครับนะ
อย่างเช่นประเด็นที่ประเด็นที่เราค้านหนักจริงกับพอสำนักพุทธคนนี้
คือประกาศ มาตรฐานสำนักเรียนและสำนักศาสนศึกษา
ซึ่งเราก็กำลังคิดที่จะไปยื่นหนังสืออยู่ให้ยกเลิกประกาศฉบับนี้

คือถ้าสมมุติมีอะไรที่ก้ำกึ่งว่าจะบกพร่อง
หรือสามารถทำให้โดนติติงได้เนี่ย
พอสมพุทธไม่กลับมาและแม้กระทั่งรอบล่าสุดที่ทำงาน

เพราะว่าไม่เห็นผู้ใหญ่ท่านไหนเลยที่ออกมาติติงตักเตือนหรือส่งสัญญาณ

ก็เพราะว่าการที่ เอารอบแรกโดนเด้งไป
โดนเด้งไปเนี่ยนะ เรา ก็เราเราเห็นว่าโดนเด้งไปแล้ว อาจารย์ ขอกระชับนิดหนึ่ง
พอโดนเด้งไปเสร็จปุ๊บนะครับมีการโยกไปไปเป็นผู้ตรวจที่ ชายแดนใต้

แต่จู่จู่กลับมาหน้าตาเฉย
แล้วรัฐมนตรีสองคนที่ดูแลโดนเด้งไปด้วยนะครับ
ไม่ใช่ออกจากรัฐมนตรีแต่ว่าถูกเปลี่ยนหน้าที่นะครับ
อันนั้นแหละมันคนเขาก็มองว่าโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาแล้ว
อาจารย์ภัยบูลมองว่าผอท่านนี้ไม่ธรรมดาจริงไหม
ก็ท่านตรงไปตรงมา
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่แบบตรงไปตรงมา
แล้วก็ที่ไปบอกว่าท่านไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับศาสนาไม่จริง
ท่านธรรมธรโมแต่ท่านตรง
แต่ว่าไม่เหมือนพอพุทธสมัยก่อนที่มีแต่พี่นอกพี่เทากับพระผู้ใหญ่
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือให้เห็นว่า
การที่ท่านถูกย้ายตอนนั้น
ฝ่ายที่กดดันท่านเต็มที่ก็คือสามผมนี้แหละ นะฮะ
เพื่อตัดตอนนะฮะสามพรมนี้แหละ
กับลูกศิษย์ทั้งหลายไปกดดันเพื่อที่จะให้ย้ายผอ.พงศธรตอนนั้นอะ

พอพงศธรกลับมาท่านก็ดำเนินการตามกระบวนการที่จะต้องทำ

แล้วก็สุดท้ายไม่ใช่ท่านไปทำนะเนี่ยอันนี้ตำรวจกองปราบ
แล้วก็ต้องไปขอหมายสารนะฮะแล้วก็ปปงเป็นคนทำนะฮะ
ทั้งหมดพอพงศธรแค่ตรวจสอบพบก็ส่งเรื่องไปเท่านั้นเอง
ไม่เห็นจำเป็นอะไรที่จะต้องไปบอกอะไร
แล้วกรรมการมศในสถานที่นั้นมันไม่ใช่สถานที่
เป็นเหตุที่จะต้องไปบอกอะไรกัน
ดังนั้นในฐานะเจ้าวาดที่โดนสามรูป

คุณผู้ชมคะ อันนี้ยังไม่จบ
ถ้าจะเพิ่มเติมคุณมิ้วเขมสอน
และคุณอุ๋ยภาคภูมิรออยู่เดี๋ยวมีอีกหลายประเด็น

สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นในวงการส่งของประเทศไทย

ไม่ทราบเหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะมีความคืบหน้าในลักษณะไหน